ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน

ด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรอ
อย่าราอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น

ก้มหน้าฟังเนื้ออย่างเดียวเลย
คุณแม่ฟังไปแล้วมีตรงไหนที่มันไม่ตรงกับ

ร้องดีเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าร้องดีจริงเลยนะคะ
ตื่นเต้นกันไปหมดมวลท้องกันไปหมดเลยนะคะ
ฟังแล้วตอนนี้บอกเลยว่าเกร็งมาก

แต่ร้องถูกทุกคำต้องมาลุ้นกันอีกที
ต้องรุ้นนะคะถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นี่
เรียกว่าแหม่เส้นทางข้างหน้านี่สว่างสวัยทีเดียว

ก้าวสู่เพลงที่แปดหมื่นและหนึ่งแสนบาทกันต่อไป
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของคู่แข่งขันนะครับ
กองเชียร์ชื่นใจครอบครัว

ว่าทะลุเป้าค่ะนะคะตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากได้เงินทุนไป
สู้ชีวิตเพื่อให้น้องเรียนพิเศษ

สำเร็จตามเป้าแล้วนะครับหกหมื่นบาทกับเพลงของคุณ
ก๊อตจักรพันธ์ต้องมีสักวันนะครับ
ตอนนี้ก็คือได้แล้วแต่ยังไม่หยุดยังฉุดไม่อยู่นะครับ
เพราะว่ายังร้องไม่ผิดเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อยถ้าความสามารถแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะแตะหลักแสนหรือหลักล้านทีเดียว

เนอะแต่เกมยังไม่จบนะคุณยายนะ
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ไม่แน่
เงินแสนรออยู่ในครั้งหน้าเผลอแตะถึงเงินล้านด้วยอะนะ

ไม่ได้แจกเงินล้านมานานแล้วเปรี้ยวปากแจกกันเป็นหลักแสนหลักแสนนะแจกล้านสักที

เราพูดได้สิครับแจกได้แบบสบายใจเพราะไม่ใช่เงินเรา
ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เป็นเงินเราบอกได้เลยค่ะว่าคือน้ำลายดังเอื้องเดือกเอื้องเดือกเอื้องเดือก
เป็นเงินที่ทางไทยรัฐทีวีภูมิใจที่จะมอบให้กับนักสู้ชีวิตที่ทำได้จริง
ถ้าทำได้มอบให้เลยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าชีวิตหมดหวังแล้วไม่มีแสงสว่างในชีวิตแล้ว
สมัครเข้ามาในรายการเรานะครับสมัครมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการเรา
มีทางออกให้เสมอนะครับก็ต้องมาติดตามน้องดิริกกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
และจบจากรายการของเรานะคะ ไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะครับ
ดูอีกรายการหนึ่งเลยค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทเกมต่อชีวิตค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกาตรงทั้งสองวัน
แต่วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Happy together. G
ไปแข่งไป ชิงถ้วยอะไรแบบนี้น้องได้รางวัลอะไรมาบ้าง
เมื่อปีที่แล้วได้ที่หนึ่งระดับประเทศศิลปหัตถกรรมครับ
นอกจากอยากเป็นนักร้องแล้วน้องอยากเป็นอะไรอีก

ถ้าใครอยากเป็น เศรษฐี

ที่ ดัง เดนนิสโตขึ้นอยากเป็นอะไร ทำไมถึงอยากเป็นหมอครับ? หมอครับ
จะได้รักษาแม่กับยายครับ

น้องร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์

เขา มั่นใจเรามากมั่นใจ
ราชสีมา ยา
มายา
ช่วยหน่อย น้องดิริก ร้อง